สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

ผมชอบเสียงพี่เขามากเลยสุดจริงจริง
พลานุภาพพลิกโลก
เออมีคนถามคุณว่าใส่แว่นยี่ห้ออะไร
ถามฉัน มา ก็แว่น แว่นทั่วไป
แว่นทั่วไป แว่นทั่วไป พูดยี่ห้อมา

ถามฉันมาฉันก็ฉันไม่เคยสังเกตว่ามันหรูหรา
อยู่ที่แบบว่ามันอยู่ที่โครงหน้า

จะเอาหน้าบอยปกรณ์มาใส่หน้าพี่หนุ่ม
ไม่ได้เหมือนกัน บอยปกรณ์เลยเหรอบอยปกรณ์เขาโอเคเขาก็หล่อ

สมมุติว่าเรามองว่าเขาดูโอ้โหแว่นดีอยากได้นี่นะ

มากหนูใส่อะไรไม่ได้เลยเพราะว่าลื่นหมดไม่มีจมูก อะไรนะอะไรนะ

ไม่มาสิก็นั่ง กลัวเธอเมื่อวานไป
ตัวแม่ ตัวแม่มาแล้วเนอะเมื่อไหร่ตัวแม่

อยู่นู่นสวยอารวาสใครไหม

เช่นอะไร เอาธุระคนอื่นเป็นธุระเขาหมดเลยนะ สมมติอะเพื่อนเพื่อนเขาคนนึงเนี่ยเป็นไฮโซเนี่ย
ซื้อแบบกิจการอะไรสักกิจการหนึ่ง

โอ๊ย พูดพูดไม่ได้พี่หนุ่มก็รู้จัก

มันไม่มีจริงหรอกเธอก็ไปทำบุญซะก็จบไม่
คุณชอบพูดแบบนี้รู้ไหมแล้วผมเองก็อยากจะรู้ไงชาวบ้านเขาก็อยากรู้
แล้วพอหลังเนี่ยมีคนเข้าไปต่อว่าต่อขานแล้วนะ
เออแบบเอารายการนี้มันชอบแบบเอาชื่อคนนู้นคนนี้มาแบบ

ฉันจะบอกให้เลยเป็นใครพร้อมขึ้นศาลด้วยกันไหมคะ
พอเวลาพอเวลาฉันโดนอย่าแค่ขึ้นศาลนะคะ
ออกเงินค่าสินใหม่ด้วย เออไม่เขาบอกเขาบอกแล้วเราชอบตั้ม
ไม่ใช่คนบ้านะคะอยู่ดีเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวได้ขนาดนั้น

ถูกไหมคะ มันไม่ได้ ใช่ไหม รุ่นนี้มีชู้พี่โอเคนะแอนจี้เอาเรื่องอื่นไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนที่บอกว่ามันโดนของกับใคร
เขาโดนของเขาตอนแรกเขาไม่เชื่อ
เหมือน เหมือนให้ผู้ชายมาทำแล้วไปหลงผู้ชายป่ะ มาก เลย
อะไรนะคะ แบบ สรรหาแต่ผู้ชายคน
เอาผู้ชายทำใส่เขาแล้วเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อ้าวไม่แน่ อาจจะผู้ชายแล้วโดนผู้ชายทำใส่ก็ได้ไง อ้าวผู้ชายทำใส่เขา ไม่บอกบอกไว้ได้
ถ้ามาทรงนี้ผู้หญิงอยู่แล้ว ทรงนี้ผู้หญิงอยู่แล้ว เหรอ อุ้ยเหรอ บอกไม่ได้
อีหนุ่มไปทำอะไรไว้ป่ะ เราก็มู ไม่แพ้ นี่ ฉันถามคำได้ป่ะอะไรครับ

แม่เตรียมเลยเพราะคุณแม่ลาแล้วจะไปเกาหลีแล้ว ไปไหน

พี่ทำสามทรงสามแซ่บไม่เอาแล้วไง

พี่ย้ายสำมะโนครัวอยู่ที่นู่นกับดรของพี่ที่นู่นเลย
รายการไหน ฉันไม่เคยพลาดฉันไม่เคยพลาดแบบว่า
ขาดหายเลยนะสามแซ่บอะไรฉันก็ไม่เคยหายไปไหนนะ

หาย

ไม่นิดนะนายเขาบอกนะบอกเอ๊ะทำไม
นี่มึงไม่ต้องพูดชักเลยไม่ต้องพูดชักนำเลย
จริงนายก็บอกนะเอา นายก็บอกคำเดียวเขาไม่ได้พูดอะไรมาก ไม่ต้องมาพูด
เอาที่สบายใจ เป็นคำประจำของนาย
เอาที่สบายใจเลยค่ะ นี่
ผมก็ได้ยินคำนี้แววผมเลยต้องหยุดชะงักเลยการลาเลย
หลังไม่ค่อยเห็นผมขาดเลยเห็นไหม

ตัวตลอดเอาดีเข้าตัวตลอด

ไปดูวันนี้ยังไม่ได้อ่านข่าวเลย ยัง

เอาข่าวแรกวันนี้ก่อนนะฮะ

หนีตายคุณผู้ชมครับเพราะว่าลูกตัวเองเนี่ยไล่ล่า
คือลูกเนี่ยเป็นลูกสาวนะติดยาบ้าแล้วพยายามที่จะไปเอาทองแม่
เอาเงินแม่เนี่ยไปซื้อยาบ้า ไปดูเรื่องนี้กันนิดนึงนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรสตึกนะครับอยู่ที่บุรีรำเนี่ย
เขาได้รับแจ้งนะครับจากชาวบ้านว่ามีลูกเนี่ยนะครับไปไล่ทำร้ายแม่ตัวเอง
จนแม่เนี่ยนะฮะต้องหนีหัวซุกหัวสุนไปซ่อนอยู่ในร้านค้าในหมู่บ้าน
จึงขอให้ทางตำรวจเองเนี่ยเข้าไประงับเหตุนะครับแล้วก็รีบรีบไปตรวจสอบหน่อย
ปรากฏว่าพอตำรวจไปถึงเนี่ยก็ไปเจอ นางบุญมียินดีรำอายุหกสิบห้าปีนะครับ
อยู่ในอาการตื่นตกใจคุณผู้ชมครับ
ต่อมาครับมีหญิงสาวอายุประมาณยี่สิบห้าปีครับอ้างตนเองตนเองนั้นเป็นลูกสาวนะฮะ
ก็เข้ามาตามหาแม่ตอนแรกหลายคนคิดเอ๊ะคงเข้ามาตามแม่ธรรมดา
ปรากฏไม่ใช่นะครับไปทวงถามทองแล้วก็เงินสดจากแม่
แต่ว่าไม่กล้าใช้ความรุนแรงหรือว่าด่าอะไรกับแม่แล้วนะฮะ
เนื่องจากภายในร้านนั้นมีชาวบ้านเนี่ยอยู่เยอะแยะเลย
นางบุญมีกล่าวนะครับว่าลูกสาวตนเองนั้นติดยาบ้าอย่างหนัก
เงินที่เก็บเอาไว้ในบ้านเนี่ยหายเป็นประจำ
ช่วงหลังลูกเริ่มมีอาการหนักขึ้น
ขโมยแม้กระทั่งข้าวสารอาหารแห้งที่ตนเองนั้นไปใช้บัตรคนจนเนี่ย
ไปรูดซื้อมานะครับจากร้านค้า
หลังจากนั้นลูกสาวขโมยไปแล้วก็เอาไปแลกยาบ้า
นอกจากนี้นะครับลูกเนี่ยยังแอบขโมยหม้อหายครกสากเสือปูพื้น
ผ้าห่มกันหนาวที่ในบ้านมีไม่กี่ผืนนะฮะลูกสาวขโมยออกไปหมดเลย
เอาไปแลกกับยาบ้านะครับตอนนี้ตนเองบอกตัวเองไร้ที่พึ่งแล้ว
กลัวได้รับอันตรายเพราะอยู่บ้านด้วยกันสามคน
อีกคนนึงเนี่ยเป็นลูกชายนะครับที่สำคัญลูกชายของเธอนั้นพิการด้วย
ตนเองก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยเถอะ
เข้ามาช่วยพาลูกสาวของตนเองนั้นไปบำบัดหรือว่าไปรักษาทางไหนก็ได้
หากปล่อยไว้เนี่ยนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตนเองเนี่ย
จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไปหรือไม่ถ้าลูกสาวบ้าคลั่งขึ้นมาอีกเนี่ย
ก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ลูกสาวคนนี้เคยถึงขั้นจะเผาบ้านมาแล้วด้วย อืม
อันนี้ไม่มีสติแล้วเนอะถ้า ไม่มีแล้ว
หนักเลย เผานี่ไม่ได้เงินเลยนะเอาผ้าห่มเอาเสือไปยังได้เงินนะ
ใช่ไงนี่จะเผาบ้านเลยนะเพราะไม่ได้ทองไม่ได้เงินนี่

เออ ผ้าห่มเสือเก่าเนี่ยเขาเอาแลกเป็นอะไรถึงได้แลกยาบ้าได้

อย่างหม้ออย่างหายอย่างเงี้ย ก็ยังเข้าสถานเขาเรียกว่าอะไรโรงรับจำนำรัฐบาลก็รับนะแม่ หม้อโอเค

ก็คงไปแลกก็คงไปขายถูกแม่
ข้างบนนั่นอะไร ทำไม ตุ๊กตาค่ะ
ก็หนูแสดงไม่เก่งเหมือนพี่หนุ่มเลยดูได้แค่ตุ๊กตานี่ไง

การแสดงพิธี การแสดงที่ดีตอนจบไงตอนจบไงละคร

สปกหรือว่าสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
สปกเนี่ยก็แถลงกรณีของนางปารีนาที่ว่าต้องคืนที่ดิน หกร้อยแปดสิบสอง ไร่ภายใน เจ็ด วัน
ถ้าขัดขืนก็เตรียมใช้มสี่สิบสี่ค่ะ
กรณีครอบครองที่ดิน ทำกินที่เขาสนฟาร์มจังหวัดราชบุรี
หรือฟาร์มไก่ของนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐว่า
สปกรเนี่ยเตรียมทำหนังสืออย่างเป็นทางการถึงนางสาวปรินาให้คืนที่ดินจำนวนหกร้อยแปดสิบสองไร่
บริเวณฟาร์มไก่ให้กับสปกภายในเจ็ดวัน
หากไม่ยอมคืนจะใช้คำสั่งมสี่สิบสี่ยึดคืนทันที
สำหรับที่ดินฟาร์มไก่จำนวน หกร้อยแปดสิบสอง ไร่นั้นประกอบด้วยแปลงหมายเลข เจ็ดสิบสาม เนื้อที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ไร่ทำโรงเลี้ยงไก่
แปลงหมายเลขเจ็ดสิบห้าเนื้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบไร่เลี้ยงวัวปลูกหญ้า
และแปลงหมายเลขเจ็ดสิบสี่เนื้อที่เจ็ดสิบสี่ไร่ใช้วางมูลไก่วงเล็บขี้ไก่
วันให้นางสาวปารินามาชี้แจงตามขั้นตอน
จากนั้นในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาสปก.เข้าปักป้ายที่ดินขณะเดียวกัน
รวมข้อมูลต่างๆโดยได้ข้อสรุปผลการทำงานเมื่อวันที่สามธันวา
และผลสรุปเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาก็ได้ผลแล้วนะฮะ
โดยปรากฏว่ามีเนื้อที่ครอบครองถึง หกร้อยแปดสิบสอง ไร่เข้าครอบครองในปี สองพันห้าร้อย
รับมอบจากนายทวีไกรคุปบิดาของนางสาวปารีนา
ขณะที่ได้พิจารณาหนังสือขอแสดงเจตนารมณ์เข้าสู่กระบวนการ
โครงการปฏิรูปที่ดินของสปกแต่จากการดูระเบียบและกฎหมายต่างๆ
พบว่านางสาวปรินาเป็นสสและเป็นกรรมการบริษัทไม่ใช่เกษตรกร
จึงต้องคืนพื้นที่
ก็เขาก็บอกแล้วว่าปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
นี่ไงก็เนี่ยก็มีอีกเยอะนะ ใช่ไหมในข่าวเนอะ
ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างแล้วก็ไปแบบว่าปักปลูกเอาไว้แบบบังหน่อย
ว่าทำอะไรอย่างเงี้ยพอดูเข้าไปจริงอาชีพไม่ใช่เขาดูที่อาชีพ
แล้วเขารับซื้อขี้ไก่เอาไปทำปุ๋ยเหรอหรืออะไรอะ
คือต้องมหาศาลมากกว่าเพราะยี่สิบเจ็ดไร่ชื่อวังมูลไก่ คิด เยอะ
ดูเรามีที่ห้าสิบห้าสิบตารางวาเราแบบโอ้โห ตอนแรกเขาขายได้โลสิบหกบาทป่ะ หรือเท่าไหร่เนี่ยตอนหลังเขาเหลือสิบบาทเนี่ยลดเหลือ
ภายในเจ็ดวันนะคะ ครับ พี่ม้าเห็นบอกอากาศหนาวแล้ว อะก็ต้องตาม อากาศดีมากก็เย็นไหม
เทพยังเย็นเลยนะสิบเก้าองศาบ้างยี่สิบเอ็ดบ้างนะในแต่ละวัน
เมื่อคืนสิบเก้า เมื่อเช้ามืด สิบเก้า สบายนอนไม่ต้องเปิดแอร์ก็ยังได้เลยใช่ไหม
ก็ร้อน เพราะว่าห้องเราไม่ได้ทำเอาไว้ระบายอากาศ เออนะ
แต่ว่าถ้าอยู่คอนโดนี่อยู่ชั้นสูงนี่เปิดนี่เย็นฉ่ำเลยนะ ของหนูอยู่ชั้นต่ำ
คนก็เลยขึ้นเหนือกันเลยทีเดียวนะคะดอยอินทนนท์รถติดหนึบกันเลยค่ะ
แหมก็อากาศหนาวติดลบมาคุณทั้งปีทั้งชาตินี่ก็มีครั้งนี้นะคะ
วันที่หกธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า
สภาพอากาศที่หนาวเหน็บบนยอดดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อตอนช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ย
อากาศหนาวทำลายสถิติเดิมของฤดูปีของฤดูหนาวปีนี้นะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดคือลบหนึ่งองศาเซลเซียสค่ะ
ก็สร้างความตื่นเต้นนะคะให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลย
แล้วก็ส่งผลทำให้สภาพจราจรบนยอดดอยเนี่ยนะคะ
ติดขัดสาหัสเช่นเดียวกันดูภาพสิคะหนาวหนาวหนาว เห็นไหม เออหนาวหู
นี่เขาว่าดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ค่ะ
เพจเฟซบุ๊คอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาได้เปิดเผยว่าเมื่อตอนช่วงเช้ามืดต่อเนื่องกันมา

สภาพการจราจรบนถนนสายจอมทองอินถนน
ปรากฏว่ามีปริมาณรถหนาแน่น
บางจุดรถติดขัดนานเป็นชั่วโมง
เนื่องจากนักท่องเที่ยวเนี่ยแห่กันมาดื่มดำความหนาวบนยอดดอย

คำซะแหมรันจวน ดื่มดำดื่มดำใช่
ทำให้บางคนเนี่ยนะตัดสินใจเดินเท้ากันแทนเลยทีเดียวค่ะ

ไม่มันไม่ร้อนไงมันก็เดินชื่นใจไปเรื่อย

ใช่เหมือนอย่างเวลาเราไปแบบเมืองนอกอย่างนี้นะ
หนาวแล้วก็เดินได้สบายไม่เหนื่อย
ทั้งนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย

นักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยเลือกที่จะลางาน
เพื่อที่จะเชื่อมวันหยุดออกไปจนถึงวันที่สิบธันวาคม
ก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวตามยอดดอยแล้วก็ยอดภู
หลายพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยคึกคัก
ไปด้วยผู้คนนะคะที่ต้องการมาสัมผัสความหนาวในฤดูหนาว
ที่ลมหนาวกำลังมีอิทธิพลอยู่ในขณะนี้ค่ะ

ก็ได้มีการแชร์ภาพแม่คณิ้ง
ที่เกิดขึ้นบนที่ราบในพื้นที่เป็นครั้งแรกของปี
ก็ได้โพสต์แชร์ภาพน้ำค้างแข็งเนี่ยยอดย่านะฮะ
อย่างที่คุณเห็นตอนนี้นะหรือว่าเรียกว่าแม่คณิ้ง
ปรากฏที่มักจะมาในช่วงตอนฤดูหนาวเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะบนยอดดอยทางภาคเหนือ
ระบุว่าแม่คะนิ้งมาแล้วค่ะ
ทุ่งนาบ้านนาพึง บ้านนาพระตำบลนาพึง

ก็เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งที่เรียกว่าแม่คณิ้งเนี่ย
อุณหภูมิเนี่ยนะคะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด องศาเซลเซียส
ภาพดังกล่าวนี้ถูกแชร์ออกไปนะเป็นวงกว้าง
แล้วก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ซึ่งก็ถือว่าแม่คณิ้งในครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของปี
โดยพบอยู่บริเวณยอดย่าแล้วก็กองฟางตามทุ่งนา
แม้จะไม่ใช่พื้นที่ยอดดอย
แต่บริเวณที่ราบบริเวณนี้มักจะได้รับอิทธิพล
จากลมหนาวก่อนพื้นที่ใดของเมืองไทย
ก็ทำให้เกิดแม่คณิงขึ้นเกือบทุกปีเลยทีเดียวค่ะ

มีมีทุกที่เลยเหรอบ้านเธอก็มี

เพราะว่ามันอยู่เส้นศูนย์สูตรไม่ได้มันอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรไม่มีทาง
มันมีแต่พอมันตกลงมามันก็เจอความชื้นก็กลายเป็นฝน กลายเป็นฝน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอยู่ในกระแสน้ำอุ่น
ยังไงก็ไม่มีทางหนาวไม่มี ทาง ลม

พม่ามีเฉยเลย เวียดนามมีเฉยเลย พม่ามี
เพราะว่าพม่าไม่มีกระแสน้ำอุ่นผ่าน
อันนั้นเขาอยู่อยู่สูงกว่าเรา

ชงขอโทษค่ะเชื่อมได้ทุกเรื่องเลยเห็นไหม

หนูต้องนั่งสมาธิก่อนประมาณสามสิบนาทีพอต้องมี

แหม แหม ไม่หนูจะกลายเป็นเหยื่อแม่ โอ้แม่อ่อนแอ แม่ โอ้ ย

ตอนที่เรียนหนังสือนี้ไม่ได้เรียนภูมิศาสตร์เหรอ?
เพราะมันจะบอกหมดเลยนะว่าที่ไหนมันจะมีหิมะตกได้

อยากรู้ว่ามันมันมันมีโอกาสสัก
ไม่มีมันเป็นไปไม่ได้แต่เพียง
มีแบบในหนังไงเวลาอุณหภูมิเปลี่ยนจัด
แต่ก็ไม่แน่นะน้ำยังท่วมที่อะไรนะทะเลทรายมาแล้วนะ

ไม่อันนั้นต้องนอกจากแกนโลกมันจะแบบเอียงอะ

เหมือนของเราที่เป็นเหมือนหิมะ
เข้าใจไหมล่ะ ทำไมหนุ่มอยากให้มีหิมะเหรอ?
คนตายกันหมดเลยนะประเทศไทยจริง

มันไม่ได้ทำไว้สำหรับสร้างป้องกันความหนาว

เราไม่มีวูตายตายแน่
คุณลองดูนะขนาดอย่างอย่างเกาหลีเนี่ยลบสิบเจ็ดนะ

ฮีตเวฟที่ที่ที่ที่ยุโรปแค่สามสิบเก้าองศาตายคนแก่ตาย
เพราะว่านุ่งห่มแบบมิดชิดมาตลอดชีวิตแม้แต่หน้าร้อน

บ้านก็ไม่ได้ทำไว้ระบายอากาศเก็บความร้อนอย่างเดียว
ตายตายนอนตายอยู่นั้นอยู่ปีนึงตายเป็นพันเลย

ลูกค้าที่ไปเกาหลีมานี่ขำมากฟังนะ
ตอนอยู่เกาหลีก็แต่งตัวแบบหนาหนาวใช่ไหม

พอเข้าไปในแอร์พอร์ตกำลังจะเดินทางกลับ
ขึ้นพอขึ้นเครื่องพอมาถึงเมืองไทยอะ

เป็นสิ ข้างในใส่รองจอน เป็นลม

ดิฉันเนี่ยนะแค่เอาอีเฟอร์ห่มไว้นะ
แต่ข้างในเนี่ยพร้อมเสมอที่จะมาเจอฤดูร้อน

ม้าเป็นประชาชนของโลก

ไม่เรารู้เราคนเดินทางบ่อยเนี่ยเราจะเข้าใจแค่นั้นแหละ
อย่าพูดให้คุณนิดเขาหวั่นไหว
สิอย่านำทางอย่าชี้แนะ

ผ่าไม่ได้ไม่รู้เส้นไหนเส้นไหน
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นของ

ที่อยู่ข่าวใส่ไข่นี่ห้าม ใช่ไหมแองจี้
มีเหตุเกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะครับที่ห้างสะดวกร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนี่แหละปรากฏว่ามันมีโจรคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปคุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่ามีพนักงานของร้านเนี่ยฮะ
เขากำลังทำงานอยู่เก็บ ของอย่างนี้อยู่ ปรากฏพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเออเนี่ยขำมาก
ไอ้โจรคนนี้ครับ มัน กำไขควง แล้วมันก็ต่อยเข้าไปที่หน้าของพนักงานคนนี้ กว้าง มากเลยนะ เออ
ปรากฏไขควงแทงทะลุปากเข้าไปเลยนะครับเลือดเนี่ยออกซิบซิบซิบ
แล้วก็บังคับให้เขานั้นเปิดเก๊ะเงิน นี่นะฮะแล้วก็มาประคอง
ปรากฏว่าโจรเนี่ยเห็นว่าเลือดเนี่ยไหลออกมาเห็นไหมที่พื้นเห็นไหมฮะ
ไหลติ้งติ้งที่พื้นนั่นน่ะเลือดนะฮะโจรเห็นปุ๊บ ดูแลอย่างดี
ทำอะไร โดนดูแลอย่างดีแล้วก็เอาผ้าเช็ดให้ เอาผ้าอะไรมาเช็ด
เช็ดเลือดที่ปากให้ นี่เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ
พูดอะไรกับใครอะ เขาก็คุยเนี่ยแหละคุยกับคนนี้แหละ นะ
ชี้เลยเสร็จปุ๊บเนี่ยดูอะเขาพยายามจะดูนี่ โอ้ยดูสิ
เลือดไหลเยอะมากเลย เลือดไหลเยอะมากเลยเนี่ยนะครับแล้วเห็นไหมฮะ
เขาพยายามจะเช็ดซับลงซับเลือดให้ นี่ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เอาผ้าอะไรซับ วะ
นี่นี่เห็นไหมเขากำลังดูแผลให้แล้วดูให้เรียบร้อยดูดูดูดู
แผลดูอะไรให้เรียบร้อยส่วนเงินน่ะทางพนักงานเขาก็ เปิดให้ดู
เปิดเสร็จปุ๊บมันก็หยิบเงินเอาเองนะ
นี่นะฮะแหม่ใจมันเฮี่ยมจริงเลย พนักงานมุดเข้าไปในอะไรนะ
มันเฮี่ยมมาก ล้างหน้า ล้างหน้า เนี่ยเลือดดูดิฮะหยดเต็มพื้นอะ
เสร็จแล้วดูโจรคนนี้วันหลังจะได้เงินนะครับว่าเขาจะทำยังไง
ทำไงครับ เดี๋ยวดูฮะ ผมไม่อยากจะพูดอยากให้เห็นกับตาเอง นี่
นี่มีเพื่อนมาช่วย มีคนนี่เห็นไหม นี่นี่เป็นการปล้นหรือเลี้ยงรุ่นเนี่ย
ปล้นสิมันเข้ามาปล้นนี่เห็นไหมมันเอาเงินไปแล้วเห็นไหม
ไปแล้วอะ ทิ้งไขควงไว้ นี่นะ ดูนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอโทษนะครับขอบคุณนะครับ หยิบเงินอีกสักหน่อยหยิบเงินอีกสักหน่อยโทษนะครับพี่
อ่า เห็นไหมล่ะหยิบเงินซะหน่อย ยกมือไหว้นะหยิบเงินซะหน่อย
อ่าหลังจากนั้นก็ออกจากร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ ขี่ ชิ ลชิล
มอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หน้าร้านหลบหนีไปนะครับสำหรับผู้จัดการ
คนที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านนะฮะ ชื่อคุณอนบสมัครสมาน
อายุสามสิบห้าปีครับเขาบอกตอนนั้นเขาอยู่เคาน์เตอร์คนเดียวเนี่ยแหละฮะ
เหลือติดเก๊ะไว้ตั้งเยอะแยะเลย แล้วก็ไปส่วนพี่ที่ถูกต่อยเนี่ยนะ
ก็เชิญก็อ่าไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน ไปเชิญเขาให้ออกจากประตู
แบบสบายใจ เนี่ยฮะปรากฏว่า ปากเนี่ยนะ พี่เขา
ปากเนี่ยนะน่าจะถูกไขควงที่มันกำแล้วต่อยเนี่ย

เป็นไงฮะ โจรเดี๋ยว นี้มีมารยาทไหมล่ะ เขา เขา

เป็นเกรงใจให้เหลือไว้บ้าง
เห็นหมดทุกอย่างสิ เออ นี่ สาม สามพันเจ็ด

นี่นี่ดูปากเขาเห็นไหม ปากทะลุอะ โอ้ย บ้าที่สุด เลวจริงนะ ทิ่มเข้าไปเลยนะ

สำนักข่าวต่างประเทศรายงานที่ฟิลิปปินส์เขาเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มตัว
หลังจากตกเป็นผู้สงสัยก่อเหตุตัดคอหญิงสาวรายหนึ่ง
แล้วก็ชำแหละนำเอามันสมองออกมาคลุกกินกับข้าวสวยอย่างน่าสะอิดสะเอียน
กลายเป็นเหตุฆาตกรรมที่สังคมกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ในลอยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวในวันนี้
หลังจากตกเป็นผู้ต้องสงสัยขอโทษค่ะเมื่อวานนี้วันที่ห้า
ตัดคอหญิงสาวสืบเนื่องจากการค้นพบร่างไร้ศีรษะของหญิงสาวคนหนึ่งในเมืองบารังไก
ปุนตาทางตอนใต้ของกรุงมานิลาเมืองหลวงของฟิลิปปินส์
ก่อนจะพบว่าเธอกลายเป็นศพไร้หัว
จุดที่พบร่างหญิงสาวไร้หัวนั้นไม่ไกลจากบ้านของชายผู้ต้องสงสัย

ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดตามจับกลุ่มตัวได้
เบื้องต้นทราบว่านายลอยได้ล่อลวงหญิงสาวเข้าไปในป่า
และใช้เครื่องมือทำสวนฟันเข้าที่คอ
ทำให้เหยื่อนั้นคอขาดออกจากบ่า
จากนั้นนายลอยก็หิ้วศีรษะของหญิงสาวที่เป็นเหยื่อ

แล้วก็โยนส่วนของศีรษะเหยื่อของเหยื่อทิ้งไปในหลุมใกล้บ้าน

มาคลุกข้าวกินกับข้าวสวยที่หุงทิ้งไว้

ทางการเป็นผู้ป่วยทางจิตเวท

เพื่อรอดำเนินคดีตามกฎหมายในคดีฆาตกรรม
ขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าหญิงสาวไร้ศีรษะผู้นี้เป็นใคร
อืม เห็นหมอที่ที่ที่เขาผ่าสมองเขาบอกว่า วิปริตมาก

บางคนกินสมองหมูอะไรอย่างนี้ไม่หมูมันคงล้างแล้ว

ผ่าสมองรักษา ไม่รู้เห็นหมอเห็นหมอพูด ทำไมอะ หมอสมองใช่ไหมจริงเปล่าอะอยากรู้ เดี๋ยวถามเพื่อนเพื่อนเป็นหมอสมอง ใช่
เออเออเดี๋ยวลองไปถามคุณหมอบ้างดีกว่า
มีเฮกันเลยแล้วนะคะต่อไปนี้ค่าแรงขั้นต่ำนะคะทั่วประเทศ
เริ่มวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยฉลองปีใหม่กันเลยทีเดียว
สินค้าขึ้นนำไปหรือยัง
วันที่หกธันวาคมที่กระทรวงแรงงานนายสุทธิสุโกศลประหลัดกระทรวงแรงงาน
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างมีวาระสำคัญคือการพิจารณา
รอบการ ปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศเลยนะคะ
โดยมีที่ปรึกษาฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างฝ่ายรัฐบาลจากตัวแทนจากกระทรวงพาณิชย์
ไปจนถึงตัวแทนจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่เข้าร่วมประชุม
โดยทุกฝ่ายเนี่ยมีมติร่วมกันให้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นหกบาท
จังหวัดนะคะ ได้แก่ชลบุรี ภูเก็ต กรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี
สมุทรปราการ สมุทรสาคร และปราจีนบุรี

ใช้กันไม่หมดเลยเนี่ย

ก็นี่ไง คุณประชด ฉันคิดว่าเยอะจริง

ส่วนที่เหลือเนี่ยจะได้รับการปรับในอัตรา
เยอะเหมือนกัน ห้าบาท ทั่วประเทศ เท่าไหร่ ป๊าด
อย่างนี้สินค้าไม่มีสิทธิ์จะอ้างว่าให้ขึ้นนะ
เขาไม่ได้ขึ้นเยอะนะ ใช่แบ่งเป็นสิบกลุ่ม
อัตราสูงสุดนี่ก็คือชนบุรีกับภูเก็ต
สูงเท่าไหร่ ที่สามร้อยสามสิบหกบาท

ส่วนอัตราต่ำสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม บาท
บะหมี่กึ่ง สำเร็จรูปได้ห่อนึงแหละ ได้ไหม ใน จังหวัด นราธิวาส

บาทพี่ซื้อมาม่าได้ห่อหนึ่ง ใต้ก็มีนราธิวาสนะ
ขึ้นมาเป็นสามร้อยสิบสาม จังหวัดที่มีการจ้างงานสูง

ก็นี่แหละชลบุรีภูเก็ตกรุงเทพอะไรเงี้ยที่ที่ว่าจ้างเยอะไง คนไปทำงานเยอะ
ก็มีแบบก่อทรงก่อสร้างอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ทั้งนี้อัตราที่ปรับขึ้นเป็นระดับที่เหมาะสม
กับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ทั้งเงินเฟ้อ อัตราความสามารถในการจ้างของนายจ้าง
เพื่อจะให้ทุกฝ่ายอยู่ได้อย่างสมดุล
เตรียมเสนอคอรมอ
ให้มีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมกราคม

บาทได้ครึ่งป๋องไม่ถึงว่ะ

ขึ้นนำขึ้นนำก่อน

อืม ได้
ไปดูเรื่องนี้ร้อนไปอีก

มีคนไปจ้างหนังกลางแปลง

มูลนิธิสัจพุทธธรรม
แห่งประเทศไทยที่กะบินบุรีนะครับ
ตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลอยประจินบุรีเนี่ยแหละครับ
ได้มีการว่าจ้างจัดฉายภาพยนตร์กลางแปลง
ให้กับบรรพบุรุษดูภายในสุสาน

โดยพบนะครับว่าบริเวณดังกล่าวนั้น
มีหลุมฝังศพจำนวนสองร้อยกว่าศพครับ
ท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเย็นวางเวงน่ากลัว

มีผู้เป็นหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิ
นั่งชมภาพยนตร์เป็นเพื่อนกับผี

ให้เจ้าของผู้ที่มาฉายภาพยนตร์เพียง
ไม่กี่คนเท่านั้น เนี่ยนะฮะคือกู้ภัยก็ไปนั่งเป็นเพื่อน เนี่ยนะครับ
ฉายอย่างนี้แล้วตรงที่ ว่างๆที่ว่างๆตรงนั้นก็คิดดูเองแล้วกันว่าใครจะนั่งอยู่โล่ง มากอะน่ากลัว
เออว่ะ จากการสอบถามนายเกียรติพงศ์กองทองนะฮะอายุห้าสิบแปดปี
เป็นเจ้าของภาพยนตร์ก็บอกว่าได้รับการว่าจ้างนะครับจากบริษัทแห่งหนึ่ง
ให้มาจัดฉายภาพยนตร์กลางแปลงที่สุสานแห่งนี้ว่าเป็นการแก้บนครับ นี่นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะเขาบอกว่าเป็นการแก้บนก็ไม่ใช่นะ
เพราะว่าคนที่จ้างเนี่ยเขาไม่ได้จะแก้บน
แต่เขาต้องการฉายให้อากงกับอาม่าเขาดู ใช่ ในฮวงซุ้ยอะ
บอกปีนี้เนี่ยเขาทำเป็นปีที่สามแล้วนะครับ
ส่วนบรรยากาศช่วงหัวค่ำก็มีคนดูพอสมควรเพราะอากาศมันหนาว
จากนั้นคนดูก็ค่อยๆหายไป หายไปคนดูที่หายไปฉายทั้งคืน
เขาเดินกลับบ้านนะไม่ใช่นั่งอยู่แล้วจะว่าหายไปหรือหายไป
แวบหายไปไม่ใช่นะฮะ เออ คือลูกหลานนั่ง โอ้ยหนัก
ส่วนเรื่องจ้างหนังให้ผีดูนั้นเป็นตำนานรู้สึกกลัวผีไหม
มันไม่มีอะไรที่น่าจะกลัวแล้วนะ เขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเออ
ก็ฉายมาเนี่ยก็ไม่น่าจะกลัวอะไรอีกแล้วนะครับ ในคืนนี้เนี่ยเขามากับลูกน้องสองคนด้วย
หลังจากเลิกฉายหนังก็คงจะกลับแล้วก็เก็บจอหนังกับลูกน้องสองคนเหมือนกัน
มันเป็นเรื่องปกติที่เขาฉายหนังให้ผีดูเขาบอก อาม่าอากงชอบดูหนังฝรั่งเหรอ?
ว่าฉายทั้งคืนก็มีหลากหลาย ใช่ก็คงจะหลากหลายเนี่ยกิตติพงศ์เนี่ย
เออดิฉันนับถือนะอ้าวรับงานแล้วแบบซื่อสัตว์อะคนดูสี่คนก็ไม่เลิกอะ
ก็ดูกันอยู่นั่นแหละแต่คนนั่งข้างหน้าน่ะไม่รู้ว่าใครนั่งนะ
ไม่เป็นไร ก็ถือซะว่ามาทำบุญให้ ตรงโล่งนั่นน่ะ
หรือเอาน้ำตาสุนัขมาทาตาตามคนโบราณเขาบอกแค่
คุณกล้าปะล่ะ เออ ไม่กล้าหรอก
ก็ว่าอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้หรอกนะเขาพูดกันมาในโบราณโบราณ
แต่ผมไม่ค่อยเชื่อหรอก เรียกว่า
ถ้าในแง่ของความกระตันยูก็กระตันยูนะทำมาสามปีใช่ไหม
ไม่ไม่ว่างไม่เว้นเลยก็สบายใจเชื่อไหม
เรื่องที่เมื่อกี้หนุ่มพูดว่าเอาน้ำตาสุนัขมาทาตาหนุ่มไม่
เขาไม่ได้พูดเรื่องว่าน้ำตานะเขาพูดอย่างอื่นนะ พูดอะไร
ฉี่ น้ำตาเหรอแล้วหมามันมีน้ำตาตรงไหน ไม่ไม่น้ำตา
หมามันจะเห็นผี แล้วน้ำตามาทาเราจะได้เห็น
เรื่องอะไรเราจะอยากเห็นผี เออ ก็นั่นไง ผมก็ไม่เอาเหมือนกันเนี่ย อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยากเห็นไปหรอกค่ะถึงเครื่องจูนกันติดก็เห็นเอง
เพราะว่าพวก มิติของวิญญาณเนี่ยมันก็อยู่กับเราเนี่ยแหละไม่มีหรอก
แต่เรามองไม่เห็นกันเพราะอยู่คนละโลกคำนี้มันเป็นความจริง
แต่ถ้าเครื่องมันจูนกันเจอเนี่ยบางทีเราเห็นเขาแล้วเขาไม่เห็นเราก็มี
อย่างที่เราแบบเห็นเขาบอกว่าเห็นคนวิ่งตัดหน้ารถตรงนี้โค้งร้อยศพอะ
เขาก็วิ่งจริงเพราะเขายังไม่รู้ว่าเขาตายใช่เขาไม่ได้จะทำให้เราตาย
แต่เขาไม่รู้ใช่พี่ยังไม่ถึงเวลาตายของเขาตายก่อน แต่ตอนนี้เราจูนไม่เจอก็เลยไม่เห็น
ไม่เจอบางคนเจอบางคนไม่เจอ เรื่อง ใครกลัวผีผมแนะนำให้ไปดู
คือพระเอกมันเห็นผีพระเอกก็เห็นผีแล้วนางเอกก็อยู่มานานอะไรอย่างเงี้ย
หนังทีวี อยู่ใน Netflix อะ นางเอกเป็นผี ไม่เป็นซีรีส์เกาหลี พี่มัน
เรื่องนี้คือขึ้นอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยนะ คือดัง มาก อยู่ใน ไหนเล่า เออ
ของประเทศไทยอะเขาโทรมาสั่งให้ให้ให้ ฝรั่งก็งงว่า
อันตรายเลยทีเดียว อาจารย์แพทย์หญิงโสภิดาบุญสาธรสาขาวิชาโรคติดเชื้อ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ฝากเตือนผู้ปกครองเด็กนะคะ ควรหมั่นสังเกตอาการของลูกหลานอย่างใกล้ชิด เพราะอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตค่ะ ด้วยว่าเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ในเด็กเล็ก ๆ มาพร้อมกับลมหนาวโดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวที่กำลังเกิดขึ้นนี้นะคะ เชื้อไวรัส อาร์ เอส วี คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งเป็น
รัสที่ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจทั้งส่วนบนและส่วนล่างทำให้ร่างกายผลิตเสมหะออกมาจำนวนมากซึ่งเชื้อไวรัสชนิดนี้มีมานาน หลายสิบแบบมันหลายสิบปีแล้วแต่ปัจจุบันนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นเพราะเชื้อไวรัสชนิดนี้มักจะทำให้เกิดอาการรุนแรงในเด็กเล็กนั่นเองค่ะทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถ
ทางสัมผัสใส่หน้ากากอนามัยในที่ที่คนพลุกพล่านและล้างจมูกด้วยน้ำ
เกลือเป็นประจำ คือบางคนจะรู้สึกหวัดเสียวหวัดเสียวการเล่นน้ำเกลือเนี่ยพี่จริงๆมันดี
มากนะล้างให้เป็นงวงออกมาเลยขวาว ใช่มันจะไหล ใช่ใช่ มายูก็ล้างมายูล้างเอง ก็บีบข้างหนึ่งแล้วมันก็ไหลมา

เพราะคุณหมอเนี่ยจะสอนแต่ผู้ใหญ่เนี่ยโปรด

จริงเข้าไปก็ไม่เป็นไรนะเข้าไปในป่าก็ไม่เป็นไรนะคุณ
แต่คุณกั้นหายใจเหมือนว่ายน้ำนี่พูดลำบากทำไงถึงจะเข้าใจ

แต่ค่อยกดเข้าไปนะค่อยอย่าไปกดปื๊ดปื๊ดไม่ได้นะ
คนทำใหม่นะต้องค่อยใช่ไหมแล้วมัน ที่เกาหลีนะเครื่องเขาดีมากเลยใส่มาอันหนึ่งนะโอ้
สอดไปได้ยาวเลยนะ แล้วแล้วมันก็ไหลออกมาจากอีกข้างหนึ่ง
แล้วปื๊ดไปอย่างนี้ไม่ต้องไปเจาะอะไรใช่ไหมเสียบเข้าไปเลย
เสียบเข้าไปแล้วก็ดันตื๊ดมันก็ไหลใหม่ข้าง
ของเราของเราก็ไม่ได้ยากนะพี่ไอ้ขวดขวดโอเคแต่คนว่ายน้ำไม่เป็น
หรือว่าคนกั้นหายใจไม่ไม่ถนัดเนี่ยจะกลัวไม่ต้องกลัว
มันมีประโยชน์มากแล้วก็เชื้อนี้นะคะไม่มีวัคซีนป้องกันค่ะคุณ
ดังนั้นแพทย์จึงใช้วิธีรักษาไปตามอาการก็เป็นระยะประคับประคอง
จะเป็นการให้ยาลดไข้ทีนี้เด็กบางรายเนี่ย
ลักษณะของหลอดลมตีบก็อาจจะมีการให้การให้ยาพ่นเพื่อขยายหลอดลม
รวมถึงการเคาะปอดแล้วก็ดูดเสมหะก็ในเด็กเนี่ย
จะน่าเป็นห่วงมากกว่าผู้ใหญ่ นะคะก็ฝากกันไว้ค่ะล้างจมูก อืม
ไม่ยากเลย ซื้อ ล้างมือล้างจมูก อืม อ้าว
โอเคอย่าลืมไปดู Hotel Del Luna ช่วงหน้าช่วงหน้าเราไปดูณเดชน์ก่อนได้ปะ
ได้ เออโอ้ณเดชน์กับยาย่า เดี๋ยวกลับมา เอ็นดู
เอาละค่ะหลังจากเปิดตัวนะณเดชน์กับยาย่าเนี่ย
เขาก็สาดความหวานให้กับชาวเน็ตได้เห็นกันอย่างแบบโอ๊ยตาย
จิกหมอน จิกหมอนกันไปเลยทีเดียว ฉันไม่มีอะไรให้ลุ้นอีกแล้ว
โดยเฉพาะช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ทำไมอะ
ล่าสุดณเดชน์เขาโพสต์ภาพคู่กับยายาในอินสตา

ในอินสตาแกรมส่วนตัวให้แฟนๆได้ฟินกันหวานมาก
เอามาดูแซะ อ๋อโอเคเห็นแล้ว ตามเขาอยู่ นี่ไง
ก็เรียกได้ว่าหวานจนแบบมดขึ้น หมั่นไส้น่า
แต่ดีใจด้วย อือฮึเนี่ย ดูดี เสียงจริงใจมาก
แค่นั้นแหละ มาดูภาพให้ดูให้หนำใจก่อน
เชิญ ทำไมมัวมัวแต่ในใน สบายใจ
ในไอจีก็ มัวมัว ในไอจีก็มัวมันก็แสดงว่า เขาไปเที่ยวไหนกันอะ
ไม่รู้ ไม่น่าเมืองไทยหรอกใส่แต่งตัวขนาด
ไม่ใช่ก็ใส่โค้ดอะก็ไปไหนอะ
ถ้าใส่เมืองไทยก็เป็นโอเวอร์โค้ดแปลว่าโค้ดของคนโอเวอร์
เหรอ ไม่รู้พี่ดูทรงแล้วน่าจะเหมือนยุโรปยุโรปเหมือนกันนะ
สแกนสแกน ถ้าใส่เมืองไทย โอ้โค้ดเป็นคนโอ

ฉันเคยไปเชียงใหม่นะมีอยู่วันหนึ่งฉันก็ไป ไปเที่ยวผับอันอะไรก็ไม่รู้จำ
ร้องเพลงตอนนั้นอากาศก็คงเย็นแบบอย่างนี้นะ

ฉันแบบ ฉันก็จิกหมอน
เพราะว่าโค้ดเนี่ยเขาจะใส่ต่อเมื่ออยู่ข้างนอก อยู่ข้าง นอก
แล้วมันก็ไม่ได้หนาวถึงขนาดต้องใส่โค้ด

ทุกคนก็ต้องถอดโค้ดแล้วไปแขวนไว้

เขาไปใส่ในบ้านแล้วก็ไม่ผูกไม่พันผ้าพันคอในบ้าน

ใช่ที่ไหนเขาก็แบบว่าใส่ไม่ได้หรอกร้อนตาย
วิธีการ สมมุติว่าเราใส่โค้ทอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นความรู้นะเวลาเข้าไปเนี่ยเราถอดแล้วให้เขาเก็บแขวนได้แต่มิงไม่ แพงถอดปั๊บแล้วให้ผ้า เพราะแพง
จิ้งจอกเราสเปรย์มาฉีด พี่สาวของของของพ่อไมเคิลอะเพราะฉันฉันจะไม่ใส่ไปในที่ที่ฉันไม่แน่ใจ ว่าจะโดนหรือเปล่าคือไม่ใส่ไปบนถนนนะ อืม

จะไม่จะไม่ใส่ไปที่สองที่คือ

ซึ่งเราก็มีภาพให้ดูไปหน่อยหนึ่งแล้วนะ

มีเพื่อนที่รักและก็สนิทพร้อมใจกันร่วมมือสร้างสรรค์

โดยเฉพาะว่าไม่รักไม่มา

เขาไม่รักเขาไม่มาร่วมตัวไม่มารวมตัวกันขนาดนี้หรอก
เห็นแล้วก็ปลื้มแทนคุณอ้ำด้วยนะฮะ
เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณอ้ำจริง

จะทำเซอร์ไพรส์อะไรให้กับสุดที่รักหรือเปล่า

เหมือนเพื่อนข้างกายของอ้ำจะแอบถามเป็นใน

ด้านไฮโซโพกก็ลงโวยพรวันเกิดคุณอ้ำ

หลายคนก็ฟินแล้วก็กรี๊ดกันไปเลย

ภาษาอังกฤษเขาเรียกอ้ำว่าอ้วนว่ะเธอ

แค่สองคนเขาสองคนนี้แหละ

ที่มีพ่อกับแม่ของอ้ำรวมดินเนอร์อยู่ด้วย
พร้อมกับของขวัญที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยว่า

ชอบมากที่สุด

เห็นบอกว่าอยากได้มานานไม่รู้สิพี่

อยากได้มานานดอกไม้ที่ชอบแล้วก็
รูปที่เป็น Exclusive

โอเคแล้วเพื่อนกันก็ไม่น่าเกลียด

ก่อนหน้านี้มีปัญหากับคุณพจน์อานนท์

เป็นเด็กอยู่ในคาถาของคุณพจน์
มานาน ล่าสุดนะ

สู้คดียกเลิกสัญญากับคุณพจน์อานนท์แล้วนะครับ
ก็เรียกว่าหลังเป็นดราม่าฉะเดือดกันมาระหว่าง

กับภูมิกับคนดังคือคุณพจน์อานนท์
เมื่อดารานุ่มนั้นโพสต์กลางโซเชียลขอคืนสัญญา
เพราะทนพฤติกรรมของภูมิกับคนดังไม่ไหว
แถมยังทวงเงินค่าโปรโมทหนัง
ก่อนที่คุณพศนั้นจะโต้กลับแบบดุเดือด

แล้วก็เดินหน้าฟ้องหมินประมาท
ล่าสุดหนุ่มนิกโพสต์ในไอจีส่วนตัว

เป็นภาพนกพิราบบินพร้อมกับแคปชั่นว่า

ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ

และก็ขอบคุณทุกคนนะครับ

นิกยกเลิกสัญญาพจน์แล้ว

ต่อจากนี้หวังว่าผู้ใหญ่ในวงการและประชาชน

ให้ได้ทำงานที่เขารักต่อไป
และมีโอกาสในการทำงานอีกครั้ง
จะได้มีเงินมาดูแลครอบครัวต่อไปครับ

ติดต่อโดยตรงถึงน้องได้เลยครับ
อันนี้เป็นแฟนคุณแตงโมใช่ป่ะ

แต่ทำไมโพสต์มันชอบมีเรื่องกับเด็กของตัวเองตลอดเลยนะ

เขาดูแบบจากที่ตอนที่โอ้โหสมัยที่เขาหยุดสยามตอนนี้คือหน้าเขาดีเลยอะ

ก็เปิดรายได้สุดปัง

ก็วันหลังจากที่ได้แบบว่าเขาบอกว่า
ตอนฉันเคยสัมภาษณ์เขานะเขาบอกว่าไปแก้ไปบนเอาไว้เนี่ย
ว่าถ้าสมมุติได้ถึงระดับขนาดนี้นะ
อะไรอย่างนี้เขาก็จะไปลำแก้บนกัน
หลังกลายเป็นกระแสถูกพูดถึงอย่างมาก
แล้วก็แถมมีดราม่าสนั่นโลกโซเชียลเลย

แฮชแท็ก ตุ๊ดซี่ and the Fake เนี่ยต่างก็บอกว่าสนุก

ก็เมื่อเมื่อวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยนะเมื่อวานใช่ไหม

เสียงหัวเราะทุกรอยยิ้มทุกความเฮฮา
ทำให้ตุ๊ซี่แอนเดอร์เฟคเนี่ยคว้ารายได้ไป ยี่สิบสี่จุดห้าเก้า ล้านบาทในหนึ่งวัน
ถ้าทั่วประเทศ ห้าสิบห้า ล้าน ว้าว
ทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็เชียงใหม่ ห้าสิบห้า ล้านบาททั่วประเทศ

ก่อนหน้านี้ชมพู่อารยาเนี่ยนักแสดงนำเนี่ยตุ๊ดซี่แอนเดอร์เฟคเนี่ย
เผยกรณีที่ปิงปองนะฮะนางปิงปองอีอ้วน
บอกว่าถ้ารายได้หนังเนี่ยไปตามเป้าเนี่ย
ก็จะไปรำแก้บนสามซิงเกิลรวดเลย

ใช่รำวงมาตรฐาน ไม่ใช่เพลงในหนัง
อ๋อเหรอเออลำระบำศรีวิชัยโอ้โห
นางระบำแขกยังไงอะ
ศรีวิชัยไหวเหรอ?
ฉันก็ยังถามมันในรายการที่สัมภาษณ์บอกได้เหรอระบำศรีวิชัยอะ
รู้ไหมว่าอะไรแต่ชมต้องรู้

ฉันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันรับลำแก้บนให้เอาไหม

ระบำแขกก็ได้นะเดโดเดโดชมพู่สดไหมเดโด
ปิงปองชมพู่มาติดต่อคุณแม่เนี่ย
เมื่อกี้นี้อ่านข่าวไปเรื่องของทางคุณนิก
ที่บอกออกมายกเลิกสัญญากับทาง
แล้วก็ทางทนายตั้มเองก็บอกว่ายกเลิกไปแล้วถูกไหมฮะ
พอมาล่าสุดเนี่ยนะครับปรากฏว่าทางฝั่งคุณพจน์เองเนี่ย
มีทนายความก็คือทนายเดชากิติวิทยานันต์ นะฮะ ว่า
ทางฝั่งของทนายเดชาทนายความของคุณพจน์ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับว่า
เรื่องของการยกเลิกสัญญาไปแล้วนั้น อีกฝ่ายคิดไปเอง
เนื่องจากทางฝ่ายนั้นไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้เพราะทางคุณพจน์ไม่ได้ผิดสัญญาอะไร
ตอนนี้สัญญายังมีผลผูกพันกันเหมือนเดิมนิกยังไม่สามารถไปรับงานแสดงได้
เพราะถ้าจะรับจะใช้สิทธิ์ทางศาลเอาผิดนักแสดงและผู้ว่าจ้างทันที
นี่ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ มาอีกแล้วนะฮะ คือ สอง มุมเลยคราว นี้ คือเรียกว่าสวนกันแบบทันควันเลยนะฮะ โอ้ยตายตาย อย่างนี้ผู้ว่าจ้างก็ กลัวแหละ ใช่ไหม อันนี้คือ ขู่ละ นี่คือคุณพจน์คุณพจน์เลยอ่า แต่ทนายยังไม่ได้เมื่อกี้ ข้อความนี้จากทนายเดชาใช่ไหม อันนี้คือคุณพจน์ กับ ทนายเดชา นะครับ ใช่อันนี้ทนายเดชาคือเขาออกมาให้ข่าวแล้วนะครับแล้วก็ ใช่ใช่
ทางฝั่งของ นิกก็มีทนายความเป็นทนายตั้มสิทธาคุณพศก็มีทนายเดชา คือ กันนะ ทนายประชาชน

อ่าเนี่ยนะฮะ ก็ ก็มีมีมีประเด็นกันอยู่แหละ จากคดีอะไร หลาย
เอาไปแค่นี้ก็แล้วกัน นะ เนี่ยนะฮะ ก็ต้อง ไม่ยอมพูดออกมานะ
ไปดูนะครับว่าเรื่องนี้จะไปจบลงตรงไหนนะครับเพราะว่า คือ
ฝั่งนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าก็โอ้โหยาวผมว่ายาวเรื่องนี้ เรื่องนี้ยาวนะครับ
อย่างที่บอกว่าอิสรภาพอะไรนั้นก็คงยังยังเพราะทางนี้บอกว่ายังไง
ในมุมของคุณพศกับทางทนายฝั่งเขาคือทนายเดชาเขาก็บอกว่ายัง ยัง
ทางทนายตั้มก็บอกว่าได้แล้วติดต่อโดยตรงเลยอ่า
เพราะว่าพจน์ยังไม่ได้มีการยกเลิกสัญญาใดๆทั้งสิ้นและคุณพจน์ก็ยังไม่ได้มีการทำผิดสัญญาอะไร
แล้วอยู่ดีจะมายกเลิกไปได้ยังไงอันนี้ในมุมของทางฝั่งของคุณพศกับทนายเดชา
ทางฝั่งทนายตั้มกับทางนิกก็บอกว่ายกเลิกไปแล้ว

ไม่เหมือนกันเลยอย่างนี้ขัดแย้งกันอย่างแรงนะแรงอยู่นะ อ่านะครับ
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่คู่พจน์กับนิบ

อยู่ที่ ทนาย ซะแล้วเหรอ อยู่ที่ทนายสองคนนี้ต้องไปจับตาดูนะฮะ
คือก็สุดยอดกันทั้งคู่แหละเอางี้ดีกว่า
แล้วมาเจอกันเองเนี่ยแหมมันเหมือนแบบมวยถูกคู่อะ
แล้วก็ดันเลือกทนายถูกคนกัน จริงๆทั้งคู่อืม
ใครเลือกใครก่อนไม่รู้นะตั้งใจอะอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกัน นะแต่น่าจะเป็น เออ

เพราะว่าเพราะว่าคุณนายเดชาออกมาค้านคำที่ทนายตั้มเป็นคนบอก

อันนี้ทนายอาคมปลดแอบสัญญาธาตุ

คู่สัญญามีสิทธิ์เลิกสัญญาโดยข้อสัญญา

โดยบทบัญญัติแห่งกฎหมาย

ด้วยการแสดงเจตนาเลิกสัญญากับอีกฝ่ายหนึ่ง
อ่าก็ต้องมาแก้ตรงคำว่าสัญญาธาตุว่าเป็นยังไงแหละเขาก็

ครับอันนี้ก็ทนายอาคมก็ทนายอีกท่านหนึ่ง

เราคงจะได้อ่านกันต่อไปอีกหลายครั้งแล้วนะคะอ่า

เป๊กกี้ ถูกอดีตคนขับรถขโมยนาฬิกาโรเล็กซ์ ทำไม

เอาไปดูกรณีของคุณเป๊กกี้นะฮะ
คุณเป๊กกี้ศรีธัญญานะฮะ
ก็ปรากฏว่านาฬิกาโลเล็กซ์นะครับ
มูลค่าราคาเนี่ยเขาว่าล้านห้านะ

โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คเป๊กกี้นะฮะ
เอาไว้ในกระเป๋าขณะขึ้นเวทีในงานอีเวนต์เมื่อคืนนี้
จากนั้นมีคนมาล้วงกระเป๋าขโมยนาฬิกาไป
ซึ่งตอนนี้ตนเองกำลังเดินเรื่องอยู่ที่โรงพัก
แล้วก็เดินเรื่องด้วยน้ำตา
ใครเอาไปขายนั้นฝากแจ้งหน่อย
เธอว่าแบบนั้นเพราะข้อมือตนเองนั้นเล็กมากนะครับ

ชื่อว่านายจิรศักดิ์หรือแป๊ก อายุยี่สิบสองปีนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะฮะ
เบื้องต้นให้การว่าตนเองไม่พอใจผู้จัดการของเป๊กกี้
หักเงินค่าแรงตนจึงลาออกในวันเกิดเหตุ
ไปหาเพื่อนที่ทำงานแถวนั้นพอดีเห็นกระเป๋าวางไว้
ไม่ทราบเป็นกระเป๋าของเป๊กกี้ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะขโมยด้วย
แล้ว ปรากฏตำรวจเขาบอกแบบนี้ว่ากรณีนี้
หลังจากได้คุยกับเป๊กกี้ไปแล้วนะครับได้เดินทางเข้าแจ้งความ
ช่วงเช้าวันที่ห้าธันวาคมนะครับเจ้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
วงจรปิดจนพบผู้ต้องสงสัยซึ่งทางผู้เสียหายระบุนะครับ
ว่าผู้ที่ปรากฏในวงจรปิดนั้นคือคนที่รู้จักกันเองแล้วก็เคยทำงานให้ด้วย
ตำรวจเองจึงเดินทางไปเชิญตัวมาสอบปากคำ จนสุดท้ายยอมรับสารภาพนะครับ และ

จึงแสดงความบริสุทธิ์ใจนำมามอบคืนให้
ซึ่งในส่วนนี้ผู้ก่อเหตุได้นำเงินที่ขายมาคืนได้มาคืนแล้วด้วย
แล้วก็จะนำส่งมอบคืนให้กับทางร้านนาฬิกาตามขั้นตอนต่อไป

ส่วนนาฬิกาก็ต้องให้เจ้าของตัวจริงคือคุณเป๊กกี้นั้นมารับด้วยตัวเองนะครับอย่างไรก็ตาม
ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเพื่อดำเนินคดีต่อไป
แต่ความผิดสำเร็จแล้วนะถึงจะคืน

เอ้าโอเคนะครับ หมดเวลา